วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
คือคนที่เป็นญาติพี่น้องของคุณยายท่านนี้บอกว่า
ยังไม่รู้ว่าแกเข้าไปติดได้ยังไง ประตูเหล็กหน้าบ้าน ค่ะ อื
มันยังมีซอกประตูอยู่ คุณยายเข้าไปติดอยู่ข้ามคืนนะฮะ โอ้
โชคดีเพื่อนบ้านไปเห็นแล้วก็ช่วยกันได้ทันนะฮะ

ด้วยความที่ซอกมันเล็กแบบพอดีตัวขยับไม่ได้เลยค่ะ
นี่ยังงงว่าคุณยายเนี่ยเข้าไปได้ยังไง
อาจจะสายตาไม่ค่อยดีแล้วเดินเข้าไปแล้วสะดุดล้มหรือ ยังไงเนี่ยเห็นไหม
นี่กู้ภัยต้องมาช่วยกันงัดประตูเหล็กข้างหน้านะครับ
จะมีประตูเหล็กนะฮะตรงนี้นะฮะที่งัดอยู่
แล้วถัดเข้ามาเนี่ยจะมีอยู่ซอกนิดนึงแล้วเป็นกระจก
ก่อนจะเข้าไปที่ตัวบ้าน นี่เห็นไหมคุณยายไปติดอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณยายเกียงอายุเจ็ดสิบปีนะฮะบ้านอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะฮะนี่ศีรษะคุณยายก็ต้องมาถอดเหล็ก
ประตูเหล็กหน้าบ้านต้องถอดออกนะครับ
ทีแรกเจอแต่ศีรษะโผล่ออกมา แต่ลำตัวเนี่ยติดอยู่ในซอกเนี่ยฮะ ค่ะ
ไม่ถอดก็ออกมาไม่ได้ซอกมันแคบมาก
ก็กว้างแค่ประมาณสี่สิบเซนติเมตร ใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีนะครับ
ก็สามารถช่วยคุณยายออกมาได้ แทบหมดเรี่ยวหมดแรง
มีคราบเลือด ติดอยู่ตามแขนนะฮะแขนก็ฟกช้ำด้วย
ถลอกตามร่างกายหลายแห่งนะครับกระดูกสะโพกก็หักนะครับทุกผู้ชมครับ
คือขยับตัวไม่ได้เลยนะฮะ ติดอยู่คืนนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนหนองชากนะฮะก็คือผู้ใหญ่นิจจารีเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านด้วยนะ
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันมาเจอคุณยายเป็นคนแรกนี่ฮะ
คือผู้ใหญ่นิจารีบอกว่าได้ยินเสียงคุณยายเกียงเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่ม
เมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายนประมาณสี่ทุ่มก็นึกว่าเอ๊ะคุณยายคงจะพูดอะไรอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ยังไม่ได้เอกใจอะไร จนเก้าโมงเช้าสิบแปดกันยายนข้ามคืน มาตอนสายๆเลยนะ
ได้ยินเสียงอีกคราวนี้เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือเลยเดินมาดูที่หน้าบ้านของคุณยายเกียง
เห็นคุณยายเนี่ยติดอยู่ในซอกประตู แต่ไม่รู้จะช่วยออกมายังไงก็เลยโทรตามกู้ภัยให้มาช่วยนะฮะ
คาดว่าคุณยายเนี่ยอาจจะไปปิดประตูแล้วไปเสียหลักล้ม พอล้มแล้วแบบ พุ่งเข้าไปในซอกพอดีเลย
นี่ฮะคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ ที่บ้านของคุณยายเกียง
ไม่เจอคุณยายนะฮะคุณยายยังอยู่โรงพยาบาล ก็เลยลองขอดูประตูเหล็กที่หน้าบ้านหน่อย
เป็นแบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างนี้แล้วเปิดมาจะเจอกระจกอีกชั้นหนึ่ง จะมีประตูกระจกอีกชั้นหนึ่ง
เป็นช่องเล็กอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มองแบบนี้คือมันช่องมันเล็กมากนะพี่อุ๋ย เห็นไหมฮะ
แต่ประตูเหล็กมีสองมีสองชั้นนะสองล็อกนะเห็นไหม คุณยายอาจจะผอมด้วย
ค่ะ อาจจะผอมด้วยเห็นไหมฮะ โอ้โห คือทาง ญาติญาติที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
นี่คุณแซคนัทวินก็ลองเข้าไปถ้าเข้าแบบข้างแบบบีบตัวเนี่ยพอได้
แต่คุณยายนอนแบบตัวนอนตรงตรง ไม่ได้ตะแคงนี่นี่ถ้าเขา ใช่
คุณยายถ้าเกิดตามนอนเนี่ยต้องเข้าอย่างนี้ หรือว่า ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้นี่
แกอาจจะมาปิดประตูแล้วเสียหลักล้มตรงนี้แล้วพยายามจะพลิกตัวหรือเปล่า
ก็เลยไปค้างติดค้างอยู่ในซอก คือทางน้องสาวเนี่ยนะบอกว่า
ตอนเจ็ดโมงเช้าจะเอาข้าวมาให้พี่สาวหาไม่เจอนะ มารู้เรื่องอีกทีก็คือเนี่ย
ที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเก้าโมงเช้าได้ยินเสียงแล้วมาดูติดอยู่ในซอกประตู
น้องสาวบอกว่าคุณยายเกียงพี่สาวมีอาการสายตาไม่ค่อยดีนะครับตาพล่ามัว
คาดว่าช่วงที่จะเดินมาปิดบ้านหรือเดินเข้าบ้านเนี่ย
น่าจะเดินผิดช่อง อาจจะคิดว่านี่เป็นช่องที่เข้าบ้านแล้ว
พอเดินเข้าไปจนลึกก็ออกไม่ได้ ออกไม่ได้พยายามจะขยับแล้วเสียหลักล้ม
ก็เลยทีนี้ติดแบบนอนอย่างนี้เลยฮะ มันติดโต๊ะ อันนี้ก็เข้าไปนะอย่างเงี้ยแล้ว
เข้าไปเนี่ย โอ้โอ้อย่างเงี้ยมันมันเข้ายากนะ มันติดโต๊ะ เขาก็คงหาทางไปจนได้ โอ้ยเขาฝ่าจะเข้าได้นานนะเนี่ย อ๋อ ขาน่าจะติดเนี่ย มันติดติดเนี่ยมันติดไอ้เนี่ยตรงเนี้ย
แต่เข้าได้อะแต่ตอนออกอะมัน ตอนออกก็หาทางออกไม่ได้
นี่ฮะ แต่ยังไงมันก็เข้าลำบากอยู่ดีนะ ต่อให้สายตาพร่ามัวแต่แบบ ค่ะ ลำบากมากค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณยายอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
ทางครอบครัวเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะแก้ปัญหาด้วยการพา
คุณยายเกียงไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งจะใหญ่แล้วก็ เดินเหินได้สะดวกกว่านี้
บางทีก็ปิดประตงปิดประตูเดินไปเดินมาอยู่แถวหน้าบ้าน
บางทีเดี๋ยวไปเนี่ยติดทรงติดซอกขึ้นมาอีก ค่ะ